มีชาวซีเรียจำนวนไม่น้อยนะครับ
พยายามหนีเข้าไปในยุโรป
โดยจุดหมายปลายทางที่สำคัญก็คือเยอรมนี
ตั้งแต่คลื่นผู้ลิภัยไหลทะลักข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เข้ามาในทวีปยุโรปเมื่อ สอง ปีก่อน
ปัจจุบันเพราะว่ามีผู้ลิภัยราวหนึ่งล้านสองแสนคน
ยังคงปักหลักฐานอยู่ในเยอรมนีนะครับ
แม้ว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาและก็อุปสรรคในช่วงต้น
แต่หลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกยินดี
เนื่องจากได้รับการต้อนรับและก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ

บริเวณชั้นสี่และชั้นห้าเป็นที่อยู่ของผู้ลิภัย
ซึ่งอพยพมาจากอัฟกานิสถาน อิรัก ซีเรีย หรือแม้แต่ซาอุดีอาระเบีย
โคโซโวและอิราณ อาศัยกระจายกันไปในห้องพักกว่า หกสิบ ยูนิต
หนึ่งในผู้ลิภัยคือคาลาฟ ดาวิช ชาวยาซิดีจากอิรักวัย สามสิบเจ็ด ปี
อาศัยอยู่ที่นี่พร้อมกับภรรยาและลูกอีกเจ็ดคนมานานกว่าหนึ่งปีครึ่ง
นับตั้งแต่อพยพข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามายังยุโรป
และปัจจุบันก็ได้รับสถานะผู้ลิภัยแล้ว
เว้นแต่ลูกสาววัย สิบสาม ปี เนื่องจากปัญหาเรื่องชื่อและนามสกุล
แม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่คาลาฟก็ระบุว่า
รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาอาศัยในเยอรมนี
เขาบอกว่าทราบซึ้งต่อรัฐบาลและชาวเยอรมันที่ให้การช่วยเหลือพวกเขา
ซึ่งอพยพหนีภัยสงครามมาจากบ้านเกิด
พร้อมระบุด้วยว่าได้รับการดูแลอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี
แต่หนึ่งในปัญหาสำคัญที่บรรดาผู้ลิภัยรายใหม่ต้องเผชิญได้แก่ขั้นตอนการลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่รัฐ
มีปัญหากับสำนักงานสวัสดิการสังคมของที่นี่
เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวและต้องรอนานหลายวัน
แต่ก็ยอมรับว่าค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความปลอดภัยในชีวิตที่ได้รับ
ขณะเดียวกันการเรียนภาษาเยอรมันก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญ
สำหรับผู้ลิภัยที่ค่อนข้างสูงอายุผิดกับบรรดาเด็กที่เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว
อกจากนี้ความยุ่งยากอีกประการก็คือการหางานทำ
เนื่องจากบางครั้งต้องใช้เวลานานกว่าที่ผู้ลิภัยเหล่านี้จะได้รับอนุญาตจากทางการ
เหมือนเช่นที่อับเดลรามานอาลาลี กุมารแพทย์จากซีเรียต้องเผชิญ
เขาบอกว่าค่อนข้างเป็นเรื่องยากในตอนต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่
เนื่องจากกว่าเขาจะได้รับใบอนุญาตให้พำนักอาศัยในเยอรมนีก็ต้องใช้เวลานานถึง แปด เดือนแล้ว
ขณะที่ในตอนนี้อาลาลีได้รับใบอนุญาตทำงานแล้ว และกำลังประกอบอาชีพแพทย์ในเมืองบันเดนบู
เขาบอกว่าผู้คนจำนวนมากคอยช่วยเหลือเขา ทั้งสอนภาษาและช่วยหาที่พักด้วย
ทั้งนี้ผู้ลิภัยเหล่านี้ถือเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของผู้ลิภัยราวหนึ่งล้านสองแสนคน
ที่เดินทางเข้ามาในเยอรมนีนับตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน